เขาก็เป็นชาวผีต้องเหลืองนะอาศัยอยู่บนป่านะฮะ
วันที่เกิดเหตุขึ้นไปขโมยของในบ้านของชาวบ้าน
แต่พลาดท่าถูกไม้กระดานหนีบคอเสียชีวิต
กู้ภัยครับเอาศพลงมาอย่างยากลำบาก
ต้องใช้รถจักรยานยนต์วิบาก
เอาศพเนี่ยมัดกับตัวของกู้ภัยซ้อนท้ายรถลงมาจากเขา
หนึ่งร้อยกิโลไปดูภาพนั้นเลยครับ
คุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยตีสามนะ

และที่เห็นเนี่ยศพเนี่ยมัดหลังชนหลังกับกู้ภัยเลย

ขี่รถจักรยานยนต์วิบากหลังชนหลังศพก็อยู่ข้างหลังซ้อนท้ายกันไป
โชคดีมีเพื่อนอยู่ข้างหลังส่องไฟให้

ตีสามในป่ากับศพคนตาย

มันช่างแบบต้องบอกว่านับถือน้ำใจของกู้ภัยจริงนะ
อันนี้เป็นสมาคมกู้ภัยวัดหมอนไม้ที่อุตรดิษฐ์นะฮะ

แล้วก็มัดเอาเชือกพันศพ
แล้วเอาเชือกผูกกับตัวกู้ภัยที่ขับรถ

แล้วก็เอาไปในชุมชนระยะทางเนี่ยเขาบอกว่า

เนื่องจากว่าทางลงเขามันก็ทุลักทุเล
เป็นดินเป็นโครนบ้างอะไรบ้าง
ก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควร
แต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะฮะ

เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณธนรัฐเพลิดเพลิน

หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็เดินทางเข้าพื้นที่ทันที

บ้านอยู่ที่ตำบลนานกก

คุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็นบ้านไม้สูงยกพื้นแบบนี้

เจ้าของสวนเนี่ยใช้เอาไว้นอนเฝ้าสวน
ช่วงที่เกิดเหตุไม่ได้มีคนเฝ้า
แล้วก็ไม่ได้มีการล็อกอะไรไว้

วิธีการคือยังไงนะฮะคน

เอาเตียงไม้เนี่ยไว้ใต้ถุนบ้าน
หลังจากนั้นก็งัดไม้กระดานให้มันเป็น
ช่องความกว้างสักสามสิบเซนให้ตัวเขาเนี่ยลอดขึ้นไปได้เห็นไหม
ช่องนี้นะฮะหลังจากนั้นก็มุดขึ้นไปไปบนบ้าน
ขโมยข้าวของแล้วก็หย่อนของที่ได้เนี่ยใส่ย่ามเนี่ย
หย่อนลงมาที่พื้นแล้วสองถุงนะฮะก็จะเป็นพวกอาหารแห้งต่างต่าง
นะฮะเพราะเธอเองก็อยู่ในป่าด้วยหลังจากเอาของหย่อนไปแล้วเนี่ย
ตัวเองก็หย่อนลงมาตามรูที่เจาะเอาไว้แต่ลักษณะตามที่คาดการณ์คือ
เอาตัวลงมาก่อนแล้วเหมือนตัวเนี่ยไปไปโดนกันกับช่องว่างของไม้กระดาน
แล้วมันทำให้ไม้กระดานมันกระเด้งอะคุณผู้ชมมันกระเด้งเสร็จปุ๊บ
มันฟาดที่ท้ายถอย แล้ว ตัวเธอหน้าเธอเนี่ยปากเธอเนี่ย
กระแทกไปงับกับไม้คานพอดี ลักษณะคือไม้คานเนี่ยคาปากอยู่นะฮะ
เพราะว่าโดนไม้กระดานเนี่ยกระแทกท้ายถอยปากก็เลยไปงับ
ไม้คานข้างหน้าแล้วก็โดนไม้ข้างหลังเนี่ยหนีบคออยู่
พูดก็พูดไม่ได้โดนกระแทกหายใจไม่ออกเสียชีวิตอยู่ท่าอย่าง
นั้นนะฮะคอติดข้างบนล่างก็ห้อยต่องแต่งอยู่ข้างล่างแบบนี้
ป่าก็งับไม้กระดานอยู่นะฮะกู้ภัยเนี่ยก็เดินทางเข้าพื้นที่ไป
การเอาศพออกมามันยากมากนะเนื่องจากว่าทางเป็นลูกรังฝนก็ตก
ตัดสินใจทำยังไงดีเอาผ้าดิบห่อห่อพันศพก่อนไม่ให้มันอุจจาตาเนอะ
ทีนี้ทำยังไงดีใช้รถจักรยานยนต์วิบากห้าคันขี่ขึ้นไป
แล้วก็เอาศพเนี่ยลักษณะคือให้นั่งซ้อนท้ายหันหลังออกมาหันหลังให้กับทางด้านของกู้ภัย
แล้วเอาเชือกเนี่ยพันตัวศพแล้วก็พันตัวกับทางด้านของคนขี่อีกทีหนึ่ง
แล้วให้ชาวบ้านที่ชำนาญทางเนี่ยเป็นคนนำทางลงมาขี่ลงมาลำเลียงลงมานะฮะ
แล้วก็ไปถึงจุดที่รถกู้ภัยจอดอยู่ข้างล่างนะฮะกว่าจะลงมาได้เนี่ยสองชั่วโมง
แล้วก็นำร่างของคนตายขึ้นรถกู้ภัยไปที่วัดนานกกนะฮะ
เดินทางรวมไปกลับแล้วเนี่ยประมาณสักสี่ชั่วโมงได้นะขึ้นเขาลงเขาเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ กำนันตะบนนานกกกคุณทวินเนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนป่า
ชาวบ้านเขาเรียกว่าผีตองเหลืองนะฮะชาวผีตองเหลืองชนเผ่าเนี้ย
จะอาศัยตามป่าตามเทือกเขาสูงแล้วคือแต่ก่อนเขาจะแต่งกายด้วย
ใช้ใบตองมามาห่มร่างกายไอ้เพลิงพักต่างก็จะเป็นใบตรงใบตองนะฮะ
พอมันแห้งมันเหี่ยวทีเขาก็ย้ายทีใบตองมันเหลืองแล้วก็ย้ายที
เขาก็เลยเรียกกันว่าผีตองเหลียงนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องนุ่งห่มต่าง
หาของป่าต่างผลไม้อาหารปัจจุบันเนี่ยก็ไปทำกินอยู่ในผืนป่า
นะฮะแล้วก็มีผีตองเหลืองเนี่ยเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วนะฮะ
คือไม่ค่อยได้ทำกินแล้วก็จะไปออกไปขโมยเสื้อผ้าไปใส่
ขโมยข้าวของอาหารชาวบ้านไปกินแล้วก็ไปอยู่ในป่าแทนแบบนี้นะฮะ
ก่อนหน้าที่จะมีการนำศพผู้หญิงคนนี้ลงมาเนี่ย
มีการเอาไปไว้ที่วัดนานกกเนี่ยก็เตรียมชาปนกิจ
แต่ชาวบ้านเขาไม่ให้เผาเพราะว่าคนตายไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีใบบรณบัตรก็เป็นดราม่าขึ้นมานะฮะ
ไม่มีญาติด้วยตอนแรกวัดไม่ให้เผาแต่ล่าสุดเนี่ย
ศพนี้ได้ถูกนำไปเก็บเอาไว้ที่โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์แล้ว
เดี๋ยวรอพิสูจน์ว่ามีญาติหรือเปล่า
ถ้าไม่มีทางโรงพยาบาลจะนำไปฝังในสุสานศพรายญาติกันก่อน
แล้วเดี๋ยวทางกำนันตำบลนานกกจะเป็นผู้รับผิดชอบในการทำศพให้ต่อไปนะครับ